ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่สพเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรี
เมื่อวานนี้นะครับนี่ฮะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าไอ้เหตุเพลิงไหม้แล้วไปช่วยกันดับไฟเนี่ยตกลงมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมา
เอาน้ำมันราดเลย แล้วจุดไฟ แต่จังหวะที่น้ำมันราดเป็นทางไว้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ไฟมันไปเจอแอ่งน้ำมันก็เลยหยุดก็ลุกอยู่แค่แถวนั้น
อ่าก็คงจะไม่สะใจไม่พอใจเอาถังน้ำมันที่เตรียมมา
เทซ้ำเข้าไปอีกมันก็เลยพลึบขึ้นมา ตามไปเจอรถกระบะ ใช่ค่ะ
ที่ขับมาแล้วนะครับเจ้าของรถด้วยแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่มา
อืมอีกคนนึงขับมาใช่ตอนแรกเขาก็อ้างว่าเอ๊ะถังน้ำมันมันรั่วออกจากใต้ท้องรถกระบะคันนี้หรือเปล่า
อะไรแบบเนี้ย เจ้าหน้าที่บอกอ่าเดี๋ยวไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด
ค่ะมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่น้ำมันรั่วแล้ว ไม่ใช่ ชัดเจนเลยนะครับ
เนี่ยฮะถังน้ำมันขนาดยี่สิบลิตรนะครับที่เอามาราดซ้ำในกองไฟที่อ่า
ราดน้ำมันแล้วก็จุดไว้ก่อนหน้านี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับอ่า
ตอนประมาณสามทุ่มนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
สารจังหวัดเพชรบุรีได้อนุมัติออกหมายจับนายกฤตนัยสังสว่าง
อายุสามสิบหกปีแล้วนะครับในความผิดฐานพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์
อันเป็นโรงเรือนอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
ซึ่งนายกฤตนัยนั้นมีประวัติเคยถูกตำรวจสพเขาย้อยจับกลุ่มในคดียาเสพติดมาสองครั้ง
คาดว่าผู้ต้องหาคงจะโกรธแค้นตำรวจที่ถูกจับกลุ่มมาแล้ว
ก็เลยมาก่อเหตุนะครับเบื้องต้นชุดสืบสวนกำลังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้ตรวจยึดรถคันที่ขับมาก่อเหตุได้แล้ว แต่ว่ายังหนีอยู่ในคนนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุก็พบว่า
บริเวณด้านหน้าโรงพักยังมีรอยคราบไฟไหม้สีดำอยู่บนพื้นถนนเป็นวงกว้างนะครับ
อ่าก็ยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่นะครับคุณอรพันธ์ขันทองคำก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่มีคนวางเพลิงนะฮะเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนมืดแล้ว
ประมาณสามทุ่ม มาทราบข่าวก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ
และจากการลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายกฤตนัยไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตะบนสระพังอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จักกับนายกฤตนัยเป็นการส่วนตัวนะครับแต่เพิ่งทราบจากข่าวว่าไปก่อเหตุวางเพลิงเผาโรงพัก
ถึงได้รู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยพูดคุยกัน ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านกล้วยหมู่ห้าตำบลบางเข็มอำเภอเขาย้อย
เป็นบ้านญาติของนายกฤตนัยผู้ต้องหา ซึ่งเขาบอกว่า หลังจากรู้ข่าวก็ตกใจ
เพราะนายกฤตนัยไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อน วันเกิดเหตุ ได้ให้นายกฤตนัยไปซื้อน้ำมัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องได้อย่างไร
เพราะหลังเกิดเหตุนายกฤตนัยก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังส่วนประวัติเรื่องยาเสพติดก็ไม่ทราบ เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นายกฤตนัยเนี่ยจะแวะเวียนมาหาก็มาหาบ่อยอะแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดปกติตอนที่มาหา
เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจและอยากให้นายกฤตนัยเข้ามามอบตัว

ได้เงินแล้วก็หายไปเลยนะครับตลอดทั้งวันก็กำลังติดตามสืบสวนเพื่อจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้ เบาะแสล่าสุดก็คือเอาวัวไปขาย ตอนนั้นกำนันก็อาจจะยังไม่รู้ว่าไปก่อเหตุเอาไว้ ค่ะ อืม อะ มาตามความคืบหน้า